ทางด้านของกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง
ยังคงมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอยู่ทั้งหมด สิบแปด จังหวัด
รวมแล้วเนี่ยเก้าสิบอำเภอนะคะที่ยังได้รับผลกระทบอยู่
ประชาชนส่วนใหญ่บางส่วนเขาก็ทยอยกลับที่พักแล้ว
บางส่วนก็ปิดศูนย์อพยพไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน
เหลือแต่เพียงจังหวัดนครศรีธรรมราชเท่านั้น
ที่ประชาชนจากห้าอำเภอเนี่ยยังคงต้องอพยพออกจากพื้นที่อยู่
ส่วนทางภาคการเมืองเองก็มีความเคลื่อนไหวเหมือนกัน
แน่นอนเวลาเกิดเหตุแบบนี้ต้องลงไปให้กำลังใจใช่ไหมคะ
เตรียมแล้วนะคะจะลงพื้นที่ไปให้กำลังใจเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะ

ที่คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทย
ก็นำอดีตสสลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
พร้อมนำถุงยางชีพแล้วก็สิ่งของที่รวบรวมจากศูนย์รับบริจาคของพรรค สามสิบ เขต

แจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยที่ตำบลปากนครอำเภอเมือง
จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ด้านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็เตรียมนำคณะลงพื้นที่ในจังหวัดนครศรีธรรมราชเหมือนกัน

ไปติดตามการช่วยเหลือผู้ประสบภัย
แล้วก็ฟื้นฟูความเสียหายที่เกิดขึ้นจากพายุดีเปรชั่นปาบึก
โดยนายพุทธิพงศ์ปุณกันรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุว่า
รายงานจากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ
พบว่าพายุดีเปรชั่นปลาบึกอ่อนกำลังลง
เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
มีแนวโน้มว่าจะอ่อนกำลังลงอีกแล้วก็สลายตัวไปตามลำดับ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้แต่ละจังหวัดติดตามสภาพความเสียหาย
เพื่อนำไปสู่การเยียวยาผู้ประสบภัยตามระเบียบทางราชการต่อไปนะคะ
ส่วนทางด้านของโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ก็เปิดเผยเช่นเดียวกันว่า
นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ก็จะนำคณะเดินทางลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชในวันพรุ่งนี้
เช่นเดียวกับนายกรัฐมนตรีอีกด้วยล่ะค่ะ
ด้านกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง
ล่าสุดเนี่ยมีพื้นที่ได้รับผลกระทบ สิบแปด จังหวัด เก้าสิบ อำเภอด้วยกัน
ประชาชนได้รับผลกระทบเฉียดเจ็ดแสนคนนะคะ
ผู้เสียชีวิตมีสามรายแล้วก็ศูนย์หายหนึ่งรายค่ะ
พื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลากแล้วก็น้ำท่วมขัง
แต่ว่าหลายพื้นที่ประชาชนสามารถกลับเข้าที่พัก
ปิดศูนย์อพยพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เหลือเพียงแค่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ที่ยังมีประชาชนอบพยพจากพื้นที่รวมห้าอำเภอ
โดยใช้ศูนย์อพยพเป็นที่พักพิง แปด จุด รวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า คนค่ะ

รัฐบาลก็จะจัดกิจกรรมรับบริจาคเงิน
เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยภาคใต้จากพายุปลาบึก
โดยใช้ชื่องานว่ารวมน้ำใจไทยช่วยวาตภัยใต้
โดยนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีจะร่วมกิจกรรมรับบริจาคด้วยค่ะ